มาดูฉายาของสภาผู้แทนรัศดรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
โดยนักข่าวสายสภานะคะก็เป็นธรรมเนียมอยู่แล้ว
นักข่าวสายธรรมเนียบก็ฉายารัฐบาล
นักข่าวสายสภาก็ตั้งฉายาให้กับสภาผู้แทนรัศดร
ฉายาที่ได้รับก็คือสามวันหนีสี่วันล่ม
นี่นะคะคือช่วงหลังเนี่ย สะพานล่มซ้ำซาก ครับ

ละเลยการประชุมหรือเปล่ามันเป็นหน้าที่สำคัญของสอสอนะ
ทำไมปล่อยให้สะพานล่มเลยได้ฉายาไปแบบนี้นะคะ
สามวันหนีสี่วันล่ม
ส่วนวุฒิสภาค่ะได้ฉายาตราปอปอปลาค่ะ
เพราะว่าตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวยังทำหน้าที่รักษามรดกของคสช.
ลงมติพิจารณาเรื่องสำคัญแต่ละครั้งไม่แตกแถวเลย
ทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของปอปลาสองปอพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรเนี่ยนะคะ
จนล่าสุดเช็คชื่อแล้วว่าสวคนไหนสนับสนุนปไหนเป็นนายกรัฐมนตรีกันแน่
คุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะฉายาชวนซวนเซ
ก็ได้รับความเคารพนะคะก่อนหน้านี้ก็ได้รับการเคารพการเชื่อฟัง
จากสสรุ่นน้องยุติข้อขัดแย้งต่างๆได้ แต่ทำไมปีนี้ตรงกันข้ามล่ะ
ถูกลดความยำเกรงถูกสอสอท้าทายหรือกลายเป็นคู่ขัดแย้งซะเอง
คุณพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาได้รับฉายาว่า พรเพชรพักก่อน
ช่วงที่ทำหน้าที่ควบคุมการประชุมของคุณพรเพชรในช่วงปีหกห้าเนี่ยค่ะ
ก็โดนสสสวทักท้วงไม่สามารถควบคุมการประชุมให้เดินหน้าอย่างราบรื่น
ถูกสอสอประท้วงบ่อยทำหน้าที่เหมือนสนับสนุนรัฐบาล
นี่นะคะก็เลยเกิดคำถามว่าควรพักก่อนไหม
ทีนี้ค่ะมาดูในแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรคือปีที่แล้วเนี่ย
ได้รับการโหวตจากสื่อมวลชนให้เป็นดาวเด่นนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ทำไมปีนี้ เป็นยังไงฮะ
หมอชนน่านแต่คำว่าหมอมีงองูอยู่ด้านหลังคือหมองค่ะ
หมองเลยเหรอ หมองชนน่าน ก็พอได้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านแต่ทำไมถึงหมอง
การอภิปรายในสภาก็ไม่โดดเด่นมาในอดีต
ทำหน้าที่หัวหน้าพรรคก็ยังขาดอิสระนะคะ
ดาวเด่นปีนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าไม่มีนะคะ
ไม่มีดาวเด่นเลยพี่อุ๋ย ไม่ให้เลยอะ ไม่ให้ใครเลย
มีแต่ดาวดับ ดาวดับไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
สสเต้มงคลกิจสุขสินทรานนท์ค่ะ
คือเขาก็เด่นแหละแต่เด่นในเรื่องที่ไม่ใช่หน้าที่
ยังไงฮะ โหนกระแสสังคมหาพื้นที่ให้ตัวเอง
ไหนจะคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
ไหนจะประเด็นการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงของคุณโตโน่ก็จะไหว้บ้างแหละ อ่า
หลายกรณีค่ะก็เป็นสิ่งที่มันไม่ได้เกี่ยวกับสสเต้เนอะ
แต่ออกมาแสดงความคิดเห็นก็เหมือนกับเป็นดาวดาบ
เป็นสีสันเป็นตัวตลกการเมืองแค่นั้นหรือเปล่า
วาทะแห่งปี หกห้า นะคะ ก็คือคำพูดของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ที่เกิดขึ้นระหว่างการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลเมื่อ ยี่สิบ กรกฎาคมปี หกห้า
คือที่ชี้ไปที่พลเอกประยุทธ์นะคะแล้วก็บอกว่าเรื่องปฏิวัติผมไม่เกี่ยวนะ
คนนี้นะที่ปฏิวัติคนนี้นะ พลเอกประยุทธ์ก็ยิ้มอะแล้วก็ยอมรับ
แล้วก็มีเสียงปรบมือ นี่นะคะ อะเดี๋ยวลองดูบรรยากาศตรงนี้นิดหนึ่ง นี่ยกมือนี่เห็นไหมเนี่ย ปฏิวัติเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องนี่ครับคนปฏิวัติท่านนายกเรียก
คนเดียว นายกท่านอนุพงศ์ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องคุณก็เอาผมไปเกี่ยวข้อง
นี่ค่ะแต่ ทาง นัก ข่าวสาย สภาหรือหลายๆคนก็อาจจะ มองว่า มันไม่ควร เกิด ขึ้นนะปฏิวัติเนี่ย ผมก็ ไม่ได้ไป เกี่ยวข้องนี่ครับคนปฏิวัติท่านนายกเนี่ยคน เดียว
บรรยากาศแบบนี้เหมือนกับยอมรับว่าตัวเอง ปฏิวัติด้วยความภาค ภูมิใจ นายกท่านอนุพงศ์ก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง
เหตุการณ์แห่งปีค่ะเกมพลิกสูตรหารร้อย
คือเหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นว่ารัฐสภาใช้ช่องของรัฐธรรมนูล
ช่วงชิงความได้เปรียบในสนามเลือกตั้ง
แต่ไม่ได้คำนึงว่าประชาชนจะได้ประโยชน์อะไร
ขณะเดียวกันนะครับหลังจากที่ฉายาของทางสภาออกมา
แน่นอนว่านักข่าวก็ต้องไปถามกันนะฮะ
คุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนรัศดรนะครับ
วันนี้คุณชวนให้สัมภาษณ์บอกว่าไม่โกรธที่ถูกตั้งฉายา
แต่ขอยืนยันว่าไม่ได้ส่วนเซ ยังยึดมั่นในหลักการเหมือนเดิม
เพียงแต่อาจไม่ถูกใจสมาชิกบ้างเท่านั้น
พร้อมกับขอความเป็นธรรมให้กับสภาผู้แทนรัศดรด้วย
ที่ได้ฉายาว่าสามวันหนีสี่วันล่มเนี่ย
คุณชวนบอกว่ามันเพิ่งมาล่มในช่วงหลังนะ

ยืนยันว่าสภาชุดนี้เป็นสภาที่มีผลงานมากที่สุดชุดหนึ่ง

เพราะนั่นเรื่องหลักการเนี่ยไปส่วนเซอะไรไม่ได้หรอก
แต่ว่าอาจจะไม่เป็นที่ถูกใจสมาชิกเป็นไปได้
ว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับสภาว่า มันไม่ได้เกิดบ่อย
มันช่วงปลายนี้มีปัญหาหน่อย
แต่ว่าถึงยังไงสภาชุดนี้มีผลงานมากที่สุด
ส่วนสสเต้มงคลกิจนะฮะ
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยนี่ครับ
ได้ฉายาดาวดับเนี่ยฮะ
สสมงคลกิจบอกไม่โกรธนะฮะ
วันนี้ถึงกับยกมือไหว้ขอบคุณสื่อมวลชน

คุณมงคลกิจบอกต้องขอบคุณจริงนะ
รัฐสภาเนี่ยสสสวรวมกันสมาชิกเจ็ดร้อยห้าสิบคนเนี่ย
โอ้โหยังมีชื่อของผมเนี่ยมาติด เป็นฉายาดาวดับสสมงคลกิจบอกว่า
เรื่องที่เป็นดาวดับเนี่ยก็เนื่องมาจากไปทำหน้าที่ในการติดตามคดีสำคัญต่าง
มันดับเฉพาะช่วงที่มีเมฆมาบังพอเมฆหายเดี๋ยวก็สว่างเหมือนเดิม
ช่วงที่ผ่านมาต้องทำงานหลายหน้าที่และอีกส่วนหนึ่งก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยต้องหาแสง
เพราะเป็นคนที่ไม่มีสื่อในมือไม่เป็นที่รู้จักไม่เป็นที่รู้จักของคนมากนัก
ก็เลยจะต้องหาแสงที่สำคัญก็คือเป็นสอสอที่ไม่ได้ใช้เงินซื้อเสียงด้วย
หาเสียงในการที่ทำทำงานที่มันมีแสงเยอะๆมันก็จะประหยัด
เมื่อเราประหยัดเมื่อเราเข้าสู่อำนาจรัฐแล้วเราประหยัด ความกดดันในการทำหน้าที่ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมเนี่ย
มันจะไม่ค่อยกดดันเยอะเพราะเรามีต้นทุนน้อย
เมื่อมีต้นทุนน้อยศักยภาพในการทำงานมันจะเยอะ มันจำเป็นต้องมีแสง
วันนี้ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนมากๆทุกคน ไม่โกรธ ไม่โกรธไม่โกรธไม่โกรธ อ่า

ขณะเดียวกันนะครับความเคลื่อนไหวของพักฝ่ายค้านในวันนี้นะครับ
พักร่วมฝ่ายค้านได้ยื่นยติขออภิปรายทั่วไป
โดยไม่มีการลงมติตามมาตรา หนึ่งร้อยห้า
ต่อประธานสภาผู้แทนรัศดรนะครับ
เพื่ออภิปรายเกี่ยวกับเรื่องของ
ใช้ชื่อการอภิปรายในครั้งนี้ว่า
ยุทธการถอดหน้ากากคนดี
พรรคร่วมฝ่ายค้านบอกว่าเหมือนเป็นการทำงานต่อเนื่องจากสื่อมวลชนทำเนียบ
ตั้งฉายาหน้าชัดหลังเบอร์ให้กับพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
ตั้งฉายารองนายกให้กับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
และถือเป็นปีสุดท้ายของรัฐบาลก่อนการเลือกตั้งใหญ่ด้วย
ก่อนหมดวาระสภานะฮะยังสามารถใช้สิทธิ์อภิปรายทั่วไป
โดยไม่มีการลงมติได้อีกหนึ่งครั้ง
เพื่อให้ประชาชนร่วมตรวจสอบว่าคนดีนั้นแท้จริงแล้วเป็นอย่างไร
จะได้เอาข้อมูลไปตัดสินใจในการเลือกตั้งปีหกหก
ประธานสภาบอกว่าคาดว่าน่าจะบรรจุวาระได้หลังกลางเดือนมกราคมนะครับ
หรือยังช้าปลายเดือนมกราคม
ชนนะครับไม่ว่าจะเป็นแปดเปื้อน ไม่ว่าจะเป็นหน้าชัดหลังเบอร์ ไม่ว่าจะเป็นรองนายกสามสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นการที่เราต้องการที่จะถอดหน้ากากคนดีออก ก็จะทำงานต่อเนื่องจากที่พี่น้องสื่อมวลชนได้ ตั้งฉายาไว้
เราจะเอาข้อเท็จจริงมาประกอบให้ประชาชนเชื่อว่าจริงหรือไม่จริงนะครับ
ส่วนคุณหมอชลน่านนะฮะหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน

คุณหมอบอกนี่ผมยังสดชื่นนะเห็นไหมเนี่ย
เมื่อกี้ยิ้มให้ดูเลยนะฮะยิ้มโชว์สื่อเลย
พรุ่งนี้มีความเคลื่อนไหวของพักการเมืองนะครับทุกผู้ชมครับต้องจับตานะฮะ
พรุ่งนี้มีการแถลงข่าวนะครับสองพักเขานัดแถลงข่าวร่วมกัน
คือพักสร้างอนาคตไทยที่มีดรสมคิตจาตุศรีพิทักษ์เป็นประธานพักนะฮะ
แล้วก็พักไทยสร้างไทย ที่มีคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์เป็นหัวหน้าพัก
มีข่าวมาสักพักหนึ่งแล้วว่าสองพักนี้เขาจะมารวมพักกัน
พรุ่งนี้นัดแถลงข่าวนะฮะของสองพักจะรวมกันแบบไหนออกมาในรูปแบบไหนเนี่ย
เดี๋ยวรอฟังนะฮะแต่ก่อนหน้านี้คุณสุรนันเวชชาชีวะ
ประธานภาคกทมของพรรคสร้างอนาคตไทย ได้ยื่นใบลาออกจากสมาชิกพรรคไปก่อนหน้านี้แล้ว
บอกว่าเนื่องจากถือว่าเจตนารมณ์อุดมการในการตั้งพักไม่ตรงกันแล้ว
ก็เลยขอลาออกมาก่อน วันนี้มีกระแสข่าวเรื่องพรรคพลังประชารัฐนะฮะ
คุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณท่านผู้ชมยังจำได้ไหมฮะ
วันก่อนหน้านี้ เพิ่งมาแถลงข่าวกับบิ๊กป้อม ใช่ค่ะ
บอกบิ๊กป้อม เนี่ยโอ้โหผมได้ คุยกันมา เชิญผม เข้าพรรค ก่อนอื่นก็ขออนุญาต เรียน
ให้ผมเป็นแคนดิเดตนายกด้วย จะมา คุมทีมเศรษฐกิจด้วย แสง สุวรรณ อาจา